คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่บางปะอินพระนครศรีอยุธยาช่วงบ่ายเมื่อวาน
มีรถเก่งคันหนึ่งเสียหลักพุ่งตกลงไปเป็นบึงอยู่ริมถนนนะคะ
และในรถมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอายุเยอะแล้วนะคะติดอยู่ในรถ
แต่โชคดีมากมีพลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปเห็นกระโดดลงน้ำไปช่วยค่ะ
นี่โชคดีมากที่มีพลเมืองดีไปเห็นและกระโดดลงน้ำไปช่วยเลยนะคะ
นี่คือบึงน้ำริมถนนสายเอเชียมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพค่ะ
ในพื้นที่อำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยา
ผู้ชายที่ติดอยู่ในรถเนี่ยอายุประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า แล้วติดอยู่คนเดียว

ก็เลยไปเปิดประตูข้างหลังช่วยออกมา
ประตูด้านหน้าคือเปิดไม่ได้แล้วช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
หนึ่งในพลเมืองดีที่ว่ายน้ำเข้าไปช่วยก็บอกว่าเพิ่งขี่รถจักรยานยนต์
กลับจากประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนของลูกสาว
ก็ขี่รถมาตามถนนสายเอเชีย

จอดรถจักรยานยนต์แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัย

แล้วก็มันผมหันไป

ลอยลอยลงเข้าไปในครูแล้วอะ

ผมก็ผมก็ไม่รู้ว่ามาไงเห็นแต่ลอยลงไปแล้ว
ผมก็เลยตีแล้วรถกลับไปไปดู
แล้วก็รถตู้ก็เข้ามาก็ประสานคนก็ลงมาจากรถผม
ก็ลงเข้าไปช่วยตามในคลิปที่เขาถ่ายไว้
ถามว่าถึงแม้จะทำงานกู้ภัยมาบ้างมันก็เป็นทหารอะไรเงี้ย
คือเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าบางครั้งมันก็ตกใจนะว่าเออจะทำไง
แต่จุดหลักจริงแล้วเนี่ยคือขอขอลงไปช่วยก่อน
ช่วยถ้าหรือไม่ได้อ้าวเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ก่อน